ส่วนช่วงนี้มาดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างโอ้โหเมื่อวานนี้ก็แข่งขันกันครบทุกคู่ในกลางสัปดาห์
จะมีเกมระหว่างบุรีรำเจอกับสุโขทัยตอนนี้ฟอร์มแรงต่อเนื่องแล้วนะครับบุรีรำ
กับทีมจากแดนอีสานซึ่งเป็นยอดทีมเล่นในบ้านสุดยอดมาก
คือศรีสะเกดสุดท้ายศรีสะเกดแพ้ในบ้านแล้วเป็นเกมแรกในฤดูการนี้

เกมคู่นี้นะครับที่สนามศรีนครลำดวนครับ
ซึ่งถือว่าเป็นทีมเดียวในซีซั่นนี้ที่ยังไม่แพ้ใครในบ้าน
แต่เกมนี้เป็นเกมที่แตกต่างออกไป
เมืองทองครับได้ประตูชัยนะครับ
ธีรสินแดงดามงไปติดเซฟก่อนที่จะตามซ้ำเข้าไป
นาทีที่เจ็ดสิบเก้านะครับก็ทำประตูได้พร้อมกับหยุดสถิติ
ไร้ภายในบ้านของศรีสะเกดลงได้ครับ
ได้ประตูจากนักเตะห้าคนไม่ซ้ำกันเลยครับ
เริ่มจากเรนันมาเกรสของทีมเยือนทำเข้าประตูตัวเองนะครับ
เปิดให้ก่อนนาทีสิบเอ็ดจากนั้นชวัฒน์วีรชาตินาทียี่สิบเก้า
ดิโอโก้นะครับนาที ห้าสิบห้า คัมแบ็กกลับมายิงประตูแรกในลีกนะครับ
แล้วก็มีอาเดสตูเยสนาทีเจ็ดสิบแปดและบรูโนโมเรร่านาทีแปดสิบ
ที่สุโขทัยนั้นทวงคืนได้จากจอนบาโจ้นาที ยี่สิบห้า
และเรนันมาเกรสนะครับมายิงแก้ตัวนาทีห้าสิบ
จบเกมนะครับบุรีรำนั้นคว้าชัยในลีกเป็นนัดที่สี่

ครับเริ่มจะหาฟอร์มเก่งของตัวเองเจอแล้วนะครับ

ส่วนผลคู่อื่นนะครับพัทยายูเนเต็ดครับ
เสมอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองเกมนี้
จูเนียเนกราวของพัทยาเหมาคนเดียวสองลูกนะครับ

ชนะซุปเปอร์พาวเวอร์ไปสองประตูต่อศูนย์
ราชนาวีครับเสมอกับ บี ซี เทโรศาสนาไป หนึ่งต่อ
คู่นี้มีสองจุดโทษฝั่งละหนึ่งลูกก็เสมอกันไปนะครับ
เกมนี้มิดฟิลหน้าหล่ออย่างชาริลชับปุ๋ย
ทำประตูได้แล้วในรอบสองปียิงได้นาทีที่หกสิบ
ส่วนอีกลูกเป็นประตูใจของทางด้านทิตินนศรีชัยนาทีที่หกสิบ
หนึ่ง บางกอกกลาสครับชนะราชบุรีสามต่อศูนย์
ครับไปดูสรุปตารางคะแนน
ก็เลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจ่าฝูงนะครับ
แต่ว่าคะแนนยังรอยต่อเท่าเดิมคือแต้มเดียวนะครับ

ห้าสิบห้า โอ้โหสามทีมหลังนี่แต้มอยู่ที่ประมาณสี่สิบกลางๆ
บุรีรำนี่ถือว่าลุ้นเหนื่อยหน่อยในการป้องกันแชมป์
คือพลาดไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องไปลุ้นให้หัวด้านบนเนี่ยสามทีมบนเนี่ยเขาพลาดด้วยนะครับ
ไปดูนี่กันหน่อยที่เราจะถ่ายทอดสดนะครับ
กับศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
ในวันนี้รอบรองชนะเลิศนะครับ

ในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันสิบหก วันนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งทางด้านโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามครับ
เน้นลูกทีมนั้นให้ปิดจุดแข็งของทีมคู่แข่งที่มีทีเด็ดจากลูกยิงไกล
อีกทั้งต้องระวังคนนี้นะครับโกดรัสบาฮาโดรี่
ผู้เล่นทีมชาติอิราณชุดแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็ผมเช็คข้อมูลมานะครับก่อนที่วันนี้จะบรรยายเกมเนี่ย
แต่ว่าดูแล้วเรื่องของศักยภาพความสามารถตัวตัวเนี่ย

นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นทีมชาติอีรักอีกถึง เก้า คนที่ต้องระวังนะครับ
ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนสำหรับเกมในวันนี้นะครับ
แต่โค้ชหมียังเชื่อว่าจะเอาชนะได้ในเวลาปกติ สี่สิบ นาทีก็คือเอาชนะให้ได้ในเกมนั่นเองนะครับ
ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียรอบรองชนะเลิศนะครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทั้งสองคู่ครับ
ส่วนคู่ที่ สอง ครับชลบุรีบลูเวฟพบกับนาฟิตอัลวาซาร์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาติดตามทั้งสองคู่กับทางไทยรัฐทีวีไม่มีพลาดอย่างแน่นอนนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าสองคู่นี้มีไฮไลท์ให้ดูที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยนะครับ
ไม่บอกว่าทีมไหนแต่ว่าหนึ่งในสี่ทีมนี้ไม่ใช่ชลบุรีกับนาโกย่าสองทีมที่แข่งขันกับสองทีมนี้แหละประตูนี้น้ำหนักร้อยกว่าโล
เป็นอีกหนึ่งสีสันของการแข่งขันรายการนี้ติดตามกันได้กับทางไทยรัฐทีวีนะครับ